ก็มีเรื่องที่คุณหมอชนน่านหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยบอกว่า
ไอ้ที่ว่าเคยบอกไว้ว่าไล่หนูตีงูเห่าอะไรพวกนี้
มันเป็นเรื่องแคมเปญการหาเสียงเทคนิคการหาเสียงเนี่ยนะฮะ
คุณตรีรัฐสิริจันทโรภาสรองเลขาธิการภักดิ์ไทยสร้างไทยนะฮะ
เป็นหนึ่งในรัฐบาลข้าวต้มมัดซึ่งตอนนี้ก็แตกไปเรียบร้อย
ไม่รู้ไทยสร้างไทยจะตามทางเพื่อไทยมาหรือเปล่านะครับ
นี่คุณตรีรัฐนะฮะซ้ายมือนะครับ
คุณตรีรัฐเนี่ยพูดถึงประเด็นที่หัวหน้าพักเพื่อไทย
ประกาศจับมือร่วมกับภูมิใจไทย นะ
แล้วบอกว่าดิวเรื่องอ่าแล้วเรื่องไล่หนูตีงูเห่าเนี่ย

คุณตรีรัฐบอกนี่คือการทำผิดสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
เพราะประชาชนเลือกตั้งมาเพราะอยากให้พักอันดับหนึ่ง
จัดตั้งรัฐบาลกับฝั่งประชาธิปไตย
ซึ่งพักอันดับหนึ่งก็คือก้าวไกลนะฮะ
จากนั้นก้าวไกลเนี่ยก็ร่วมมือกับฝั่งประชาธิปไตย
ที่ได้อันดับสองแล้วก็ได้อีกหลายพักรวมแปดพัก
แต่ตอนนี้เพื่อไทยเนี่ยมาจับมือกับภูมิใจไทยเป็นคั่วอำนาจเก่านะครับ
แล้วบอกว่าเป็นการหาทางยุติความขัดแย้ง
ตัวมองว่ามันจะยิ่งขัดแย้งมากกว่าเก่า
กรณีที่พักเพื่อไทยใช้สโลแกนไล่หนูตีงูเข่าในการหาเสียงนะครับ
คุณตรีรัฐบอกว่านี่เป็นการไม่ตรงไปตรงมากับประชาชน
เพราะไปใช้สโลแกนนี้แล้วก็มาจับมือกับนี่ฮะภูมิใจไทย
สุดท้ายประชาชนเนี่ยคงจะลงโทษพักการเมืองเหล่านี้เอง
แต่สุดท้ายเผือกร้อนก็อยู่ที่สวอยู่ดี
ผมบอกว่าเฮ้ยนี่เราจะอยู่กับประเทศไทยแบบนี้จริงเหรอ
ผมคิดว่าการทำการเมืองวันนี้ต้องตรงไปตรงมากับประชาชน
และผมเชื่อว่าเมื่อเราไม่ตรงไปตรงมากับประชาชน
เมื่อเราโกหกประชาชน เมื่อนั้นประชาชนจะลงโทษเราอย่างรุนแรง
และวันนี้ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศรู้สึกผิดหวังกับพรรคเพื่อไทย
เพราะว่าคุณกำลังทำผิดสัญญาที่คุณให้ไว้กับประชาชนครับ
เมื่อวานในการสัมภาษณ์เขาบอกว่า สมการใหม่นี้จะเป็นเพื่อการยุติการขัดแย้ง
แต่ผมกลับรู้สึกว่าเป็นการทำร้ายจิตใจประชาชนที่หนักไปกว่าเดิมอีก
แต่ส่วนตัวเนี่ยคุณตรีรัตน์ก็เห็นใจคุณหมอชนน่านนะครับเพราะว่าดิวเนี่ยมันจบไปแล้ว
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้หมอชนน่านเนี่ยต้องมารับหน้าเสือทั้งหมดเองให้กับพรรคเพื่อไทย
แล้วก็เห็นใจที่ก่อนหน้านี้หมอชนนั่นเป็นคนที่ออกมารับปากประชาชน
แต่สุดท้ายก็ต้องผิดคำพูดเหมือนการกลืนน้ำลายตัวเอง
เรื่องที่เพื่อไทยบอกว่าการจับคั่วรัฐบาลใหม่ในครั้งนี้ จะไม่มีพรรคของสองลุง
คุณตรีรัฐบอกไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะเสียงโหวตที่เพื่อไทยต้องหาเนี่ย
ทั้งสสแล้วก็สว ส่วนใหญ่ก็มาจากสองลุง แล้วถ้าไม่เอาพรรคสองลุงมาร่วม
แล้วสวเขาจะโหวตให้เพื่อไทยหรือในการเลือกนายก แล้วคิดจริง ๆ หรือไม่ว่าคนอย่างพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์
จะยอมให้ฝ่ายอาจจะยอมเป็นฝ่ายค้านตอนนี้พักการเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือพักของสว
จึงเป็นโจทย์ใหญ่ของพักเพื่อไทยที่ต้องตีโจทย์ให้แตกนะครับ
เรื่องการไปจับมือกับเพื่อไทยเพื่อตั้งรัฐบาลนะฮะพรรคไทยสร้างไทยนะครับคุณตรีรัตน์ในฐานะรองเลขาธิการพรรค ยืนยันว่าไทยสร้างไทยพูดมาตลอดว่าพรรคการเมืองที่ดีที่สุดคือพรรคที่มาจากประชาชน
อย่างเด็ดขาดไม่สนับสนุนสองลุงพรรคสองลุง
แล้วก็สองเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญคืออำนาจให้ประชาชน
เร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชน
ไม่แก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละค่ะ
สรุปก็คือไทยสร้างไทยไม่ไปร่วม